โรงเรียนเปิดเทอมอย่างที่คุณชนะบอกแล้วนะคะ
คุณครูท่านนี้เนี่ยโด่งดังมากในโลกโซเชียล
เพราะว่ามีคลิปหนึ่งถูกแชร์ออกไป

แต่ก็ไม่คิดว่าอยู่ดีตัวเองจะโด่งดังขึ้นมา
เดี๋ยวไปดูกันว่าคุณครูเวลาเขาเชียร์กีฬา
เชียร์นักเรียนแข่งขันกีฬาเนี่ยเขาสนุกสนานขนาดไหน

เปรี้ยวมากเลยคอมเมนต์เขาบอกว่าเปรี้ยวมากครู

อยากจะถามนะครับคุณครูครับคุณครูครับมีเรื่องอยากจะถามคุณครูครับ

ชนะ ผมอยากรู้จังเลยครับอยากรู้จังหลงรู้จังเลยครับ
คุณครูไปโดนตัวไหนมาครับ คุณครูไม่ได้โดนตัวไหน
ทำไมดีจังเลยครับคุณครูเขาเป็นแบบนี้ลักษณะนิสัยคุณครูเขาเป็นคนสนุกสนาน
อยู่แล้วคุณครูคนนี้ชื่อว่าครูขวัญนะคะหรือว่าชื่อจริงก็คือคุณครูกุลขวัญโอสะคลังนั่นเอง
เขาเป็นคุณครูสอนวิชาภาษาฝรั่งเศส สอนภาษาฝรั่งเศสโรงเรียนพดุงนารีจังหวัดมหาสารคามนี่แหละ
คลิปนี้ถูกแชร์กันไปเยอะมากเลยคุณผู้ชม ครูขวัญเขาบอกว่าอุ้ยตอนเห็นคลิปตัวเองถูกเปิดเผยออกไปเนี่ยนะ
ตกใจเหมือนกันนะแล้วก็งงด้วยคือไม่คิดว่าคลิปเนี่ยจะถูกแชร์ออกไปได้รวดเร็วขนาดนี้
แต่ก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องตลกดีนะคะคนส่วนใหญ่ อาจจะไม่ค่อยเห็นคุณครูในภาพลักษณ์แบบนี้สักเท่าไหร่ไง
เพราะว่าคุณครูก็จะไม่มาเต้นกับนักเรียนแบบนี้นานทีเราจะได้เห็นกันแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศที่คุณครูเขาเป็นกันเอง
แล้วก็เชียร์กีฬากับเด็กไปด้วยนะคะคุณครูก็เลยอัดคลิปเล่นแล้วก็โพสต์ลงในเฟซบุ๊คเป็นปกติกันอยู่แล้วสนิทกันนะ
แล้วเห็นไหม เอกลักษณ์เฉพาะตัวของครูขวัญที่โรงเรียนเนี่ยครูขวัญเขาเป็นคนร่าเริงคุณดูนะเขายิ้มตลอดเลยร่าเริงเข้าถึงง่ายแล้วก็เข้าใจเด็ก
คือสนิทกับคุณครูมากเด็กเขาไว้วางใจนะคะแล้วก็พูดคุยปรึกษากันได้ทุกเรื่องก็เลยผู้ปกครองก็ไว้ใจคุณครูไปด้วยนะคะ
น่ารักมากเลยคุณครูขวัญเนี่ยเขามีวิธีการสอนภาษาฝรั่งเศสในแบบฉบับของตัวเองด้วยนะ
ให้เด็กได้เรียนรู้กันไปด้วยก็คือทำยังไงก็ได้ให้พวกเด็กนักเรียนสนุกกับการเรียน
เรียนภาษาฝรั่งเศสที่มันค่อนข้างจะไม่ใช่ภาษาเราแล้วมันก็ค่อนข้างยากด้วย
คุณครูเขาก็จะปลูกฝังเด็กอยู่เสมอบอกว่าเด็กเนี่ยไม่จำเป็นต้องเรียนเก่งมาก
ขอแค่เด็กเป็นคนดีก็พอแล้ว
อันนี้สำคัญเลย
ค่ะอันนี้สำคัญมากน่ารักมากเลย
คุณครูแต่ละท่านเขาก็จะมีวิธีการสอนที่แตกต่างกันออกไป
เดี๋ยวจะส่งเด็กชายชนะไปเรียนกับครูขวัญ